แม้ว่าทุกภาคการเมืองจะบอกว่าจะรอกกตประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
ถึงจะบอกเกี่ยวกับท่าทีในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ว่าขณะนี้ในทางปฏิบัติแล้วแต่ละฝ่ายก็กำลังเร่งเดินสายหารือกันนะครับ
เพื่อรวบรวมเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้มากที่สุด

ประเทศที่ ขณะนี้ ได้พยายามดีฝั่งพยายามทำทุกวิถีทางในการจัดตั้งรัฐบาล แม้เสียงน้อยกว่า หรือแม้ว่าขณะนี้ที่หลายพรรคได้ได้พูดไปแล้ว มีการพยายามจะดึงตัวอย่างถึงที่สุดนะคะ ให้เกิดงูเห่า หรือจะเรียกให้ทันสมัยในยุคนี้ก็คือ
ประเภทพยายามจะทำให้เกิดการย้ายค่ายเบอร์เดิมเกิดขึ้นนะคะ
ที่ซื้อตัวอะไรต่างจะซื้อได้อย่างไรครับ
ในเมื่อคะแนนยังไม่นิ่งเลย นะครับ
แล้วก็โยนกลับมาให้ทางพรรคพลังประชารัฐ เป็นคนที่จะไปทำงูเห่า
คำถามกลับครับมาทำงูเห่าพักผมบ้างหรือเปล่า

การเคลื่อนไหวในการฟอร์มรัฐบาลก็เป็นหน้าที่ของพรรคที่เป็นแกนนำเป็นปกตินะครับ
แม้ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าท้ายที่สุดแล้ว
แต่ละพักการเมืองจะมีเสียงสอสอในมือเป็นจำนวนเท่าใด
แต่คะแนนรวมป๊อปปูล่าโหวตแปดล้านสี่แสนคะแนนที่ทำให้นายอุตมะสาวนายน
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐระบุว่า
นี่คือความชอบธรรมที่จะทำให้พรรคได้เป็นแกนหลักในการรวบรวมจัดตั้งรัฐบาล
ขณะที่ในทางลับทางแก่นนำได้มอบหมายให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งภาคเหนือและนายสมศักดิ์เทพสุธินเดินสายทาบทามพรรคเล็ก
โดยเฉพาะพักเล็กที่ได้สอสอ หนึ่งถึงสอง ที่นั่ง
ซึ่งสอดคล้องกับกระแสข่าวการจับมือกันของกลุ่ม สิบสอง พักการเมือง
ที่รวมกันแล้วมีจำนวนสอสอสิบสามที่นั่ง
เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองโคต้ารัฐมนตรีได้แก่พรรครักพื้นป่าประเทศไทย
พรรคพลังชาติไทย พรรคประชาภิวัฒน์ พรรคไทยศรีวิไล พรรคพลังธรรมใหม่
พรรคไทยรักธรรม พรรคประชาธิปไตยใหม่ พรรคประชานิยม
พรรคพลังไทยรักไทย พรรคครูไทยเพื่อประชาชน
พรรคพลเมืองไทย พรรคประชาธรรมไทย ส่วนพรรคประชาชนปฏิรูปที่ได้สสหนึ่งที่นั่ง
ยืนยันจะร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอน
ขณะที่ทางฝั่งนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยที่ได้สสห้าที่นั่ง
หันไปจับมือกับพักชาติพัฒนาที่ได้สอสอสามที่นั่ง
และพักพลังท้องถิ่นไทยที่ได้สอสอพักละสามที่นั่ง
รวมกันเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองโควต้ารัฐมนตรีเช่นเดียวกัน
มีกระแสข่าวว่า ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาทั้งสองได้นัดหารือกันที่คลับแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท
ตอกย้ำเรื่องนี้ด้วยการที่พักชาติพัฒนาจะมีการประชุมพักเพื่อหารือ
ในเรื่องนี้ในวันที่หนึ่งเมษายนเวลาสิบห้านาฬิกา
ส่วนฝากฝั่งเพื่อไทยแก่นำพักอย่างนายภูมิธรรมเวชยชัย
และพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพัก
ต่างออกมาประสานเสียงยืนยันพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้รวบรวมเสียง
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพักพลังประชารัฐ

เป็นการร่วมกันเพื่อลงนามในศัตยาบัน

ที่จะสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้น
ก็เป็นการรวมกลุ่มของผู้ที่
มีแนวความคิดพักที่มีแนวความคิดเหมือนกัน
ในเรื่องการต่อต้านการสืบทอดอำนาจนะครับ
เรายังไม่ได้มาตั้งรัฐบาลนะครับ
ที่จับมือกันอยู่เจ็ดพรรคนี่แข็งแรงครับ
ยังมั่นใจเพราะเรายึดมั่นในสิ่งที่เราคุยกัน
ไม่ได้คุยเรื่องผลประโยชน์ของตำแหน่งแห่งที่
เรายังไม่ได้พูดกันเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เรายังไม่ได้พูดเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีใด
เราพูดแต่เจตนารมณ์ของเราแล้วเราก็เปิดว่า
กว่าที่จะมีการตัดสินใจ

เรายังยังยึดมั่นในสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ประกาศ

เราก็ยินดีที่จะจับมือร่วมกันอยู่นะครับ

ร่วมกันลงศัตยาบันจะไม่เปลี่ยนแปลง
ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงต้องออกมาเรียกร้อง
กรกตเปิดเผยคะแนนดิบรายหน่วยทั่วประเทศให้ชัดเจน
โดยเฉพาะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
มั่นใจว่าหลายขั้นตอนมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น

ที่ทำให้คะแนนของพักเพื่อไทยลดลง
พร้อมระบุหากยังแก้ตัวด้วยเหตุผลบัตรเขย่ง
แม่จะไม่ทนอีกต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน